ตอนเกิดเหตุก็คือน้องกับเพื่อน

ตลาดทับไซครับก็ขี่มา
แล้วก็มีวัยรุ่นสามคนคือสวมหมวกไอ้โม่งครับ
ก็ขึ้นมาดักบนถนนแล้วก็ใช้ท่อนเหล็กนะครับฟาดใส่น้องเลย

เพราะว่าน้องเพิ่งจะกลับมาอยู่ที่จังหวัดจันทร์ครับ

ก่อนที่น้องจะโดนนะครับมันจะมีวัยรุ่น โดนโดนตีอย่างนี้ก่อนสองคนครับ
ก็คือระยะเวลาไม่เกินห้านาทีที่ที่น้องขับตามมาคือโดนครับ
ก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิด
ก็คือตีวัยรุ่นแล้วก็เหมือนว่าอาจจะเป็นคิดว่าเป็นเพื่อนหรือกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า อ่า
ตรงตำรวจก็คือแค่เหมือนสันนิษฐานว่าเป็นการ เข้าใจผิดนะครับ
แต่ตอนนี้คือยังไม่มีอะไรคืบหน้าขึ้นมา

ที่คุณผู้ชมเห็นไปเนี่ยเป็นคุณพ่อของน้องที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อต้นเดือนเมษายนนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะคะคือช่วงวันที่สิบเก้ามกราคม
แล้วก็จากนั้นน้องก็เป็นเจ้าชายนิทราเพราะว่าทั้งตัวเนี่ยช้ำมากนะคะ
หลายจุดทีเดียวที่รักษาตัวอยู่จนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อวันที่สี่เมษายน
เหตุที่ทำให้มาร้องกองปราบเพราะว่าทางครอบครัวมองว่า
คดีเพื่อที่จะหาตัวคนผิดไม่คืบหน้าช้าเกินไปก็เลยมาร้องกองปราบนะคะ
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันคุณพ่อคุณแม่น้องไม่ได้มานะคะ
แต่เดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกันตลอดทั้งรายการเพราะต้องกลับไปที่บ้านนะคะ
แต่ว่าคนที่มานั่งอยู่กับเราคือทนายที่ทำคดีให้นะคะ
ในฐานะประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนะคะ
ทนายรัชพลศิริสาครสวัสดีค่ะ

เอาเบื้องต้นก่อนคือว่าจนตอนแรกเนี่ยตอนแรกมีแผนว่าจะให้พ่อแม่ของน้องปอนที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะมาร้องกองปราบไหมคะ
คือตอนแรกนะครับคุณพ่อเขางงนะครับแล้วเขาไปไม่ถูก
พอไปไม่ถูกปุ๊บเราก็ต้องคิดให้ว่าเออจะไปทางไหนดีเพราะว่า คุณพ่อรู้สึกว่าคดีมันไม่คืบ ครับ อืม
เราก็เลยคิดว่าโอเคลองให้กองปราบมาดูแลดู
ทนายรัชพลมารับทำคดีตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ
ประมาณก่อนก่อนช่วงสงการนะครับผม
ก็คือหลังจากที่ลูกเขาเสียชีวิตแล้วถึงค่อยหาทนายมั้งใช่ไหมคะ
ลูกเขาเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่รู้ทำยังไงครับเขาก็ไปออกรายการก็บังเอิญว่ามาเจอผม
ผมก็เห็นว่าคดีน้องเนี่ยเขามันไปไม่ได้แล้วครับ
เขามองว่าอย่างนั้นผมก็บอกว่าโอเคงั้นเราลองหาช่องดูนะครับ
ก็เลยบอกว่าลองไหมมากองปราบกันเขาก็บอกว่าโอเคครับ
ตอนแรกทนายพาคุณพ่อคุณแม่น้องปอนไปที่สพพื้นที่ก่อนแล้วหรือยังคะ?
ยังไม่ได้ไปครับก็คือช่วงนั้นมันที่ผมมาเจอปุ๊บแล้วก็ปิดสงการ
พอปิดสงการปุ๊บมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าราชการก็น่าจะหยุดกันแล้วก็การเดินทางหลายๆอย่างมันไม่ค่อยสะดวก
ก็เลยเราเปิดสงการวันจันทร์ผมติดภารกิจก็เลยมาวันอังคารครับ

ได้สอบถามจากทางสพพื้นที่บ้างไหมคะว่าเขายังไงถึงไหนแล้ว
ไม่ได้คุยครับแต่ว่าคุยกับคุณพ่อคุณพ่อก็บอกว่าเรื่องเงียบอยู่ ครับ อืม
เดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกันระหว่างรายการด้วยนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่เขาต้องกลับไปที่บ้านนะคะ
เราจะคุยพร้อมกันไปกับทางคุณพ่อของน้องปอนนะคะคือคุณมรกตโพสวัสดิ์นะคะ
ซึ่งน่าจะเล่าเรื่องได้หลายอย่างทีเดียว
แต่ทีนี้ดูจากภาพข่าวแล้วเนี่ยพื้นที่ ไม่เปลี่ยวไหม ถึงกับถึงกับเรียกว่าเปลี่ยวไหมคะ อ่า อ่ากำลังจะบอกคือ ไฟถนนก็ไม่ได้มืด นะคะ อ่า ผมว่าไม่เปลี่ยวนะครับแล้ว ก็ตรงนั้นยังมีแสงสว่างอยู่ ครับ ใช่ครับไม่ได้มืดครับ
ถึงตอนนี้เนี่ยทิศทางน้ำหนักคดีไปไปในลักษณะไหนเป็นหลักคะ
ผิดตัวตั้งใจทำร้ายหรือว่ายังไง
ก็มีอยู่สองอย่างคือหมั่นไส้หมั่นไส้พวกมาแว้นกลางคืนพวกแข่งรถนะครับ
สองผิดตัว ครับที่ผมมองนะครับ
ซึ่งในส่วนของคดีในพื้นที่เนี่ยคุณพ่อไปตามอยู่เรื่อยไหมคะคุณพ่อเขา
เรื่อยครับทีนี้คุณพ่อบอกว่าน้องเนี่ยก็เพิ่งย้ายมาแล้วก็ไม่น่าจะมีศัตรูกับใคร
ก็น่าจะเป็นเรื่องของผิดตัวเพราะว่าทรัพย์สินก็ยังอยู่ทรัพย์สินไม่ได้ไม่ได้หายไปไหน ครับ
คือทั้งไม่ได้มีเขาไม่ได้เอาอะไรไปเลย

ใช่ครับคนร้ายก็ทำร้ายอย่างเดียว
คุณผู้ชมคะตามประวัติเนี่ยเป็นนักกีฬาด้วยนะคะเป็นนักกีฬาแล้วก็เป็นลูกคนโตของครอบครัวนะคะ
เราจะคุยพร้อมกันไปกับคุณพ่อด้วยนะคะคุณพ่อสวัสดีค่ะ

ค่ะคุณพ่อวันนี้ในรายการมีทนายรัชพลนั่งอยู่ด้วยนะคะ

คุณพ่อเดี๋ยวให้คุณพ่อเล่าเป็นหลักเดี๋ยวให้ทนายเสริมในแง่ของข้อกฎหมาย

คุณพ่อคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้ามกราคมนะแล้วน้องเนี่ยอยู่ในสภาพถ้าตามข่าวคือเหมือนเจ้าชายนิทราแล้วน้องก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อตอนต้นเดือนคือสี่เมษายนนะคะ

คุณพ่อเอาอย่างนี้นะคะตอนที่เจอกับทนายรัชพลแล้วก็ตัดสินใจว่าจะมาร้องกองปราบเนี่ยล่าสุดเนี่ยไปถามตำรวจ โรงพักในพื้นที่หรือยังคะว่าคดีคืบหน้าที่สุดแล้วเนี่ยอยู่ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
คือล่าสุดนะครับที่ผมเข้าไปคือยังแจ้งว่า หลักฐานที่ส่งไปอะครับ ไม่มีลายนิ้วมือแล้วก็ไม่มีดีเอของผู้ร้ายอะครับ

ไม่มีลายนิ้วมือ และไม่มีดีเอ็นเอ แล้วตำรวจส่งตรวจอะไรอีกคะ ครับ ครับ

ก็คือไม่มีลายนิ้วมือและไม่มีดีเอก็คือทำให้ไม่สามารถระบุตัวผู้ร้ายได้ครับ
กล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุไม่มีใช่ไหมคะ
อ่าไม่มีครับ
แล้วจุดที่ห่างจากจุดเกิดเหตุออกมาไม่ว่าจะเป็นก่อนถึงหรือว่าหลังจากที่ผ่านจุดเกิดเหตุไปแล้วมีกล้องบ้างไหมคะ
ใกล้ใกล้ที่เกิดเหตุมันจะมีอู่ครับแต่อันนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นกล้องที่ว่าใช้ดูผ่านโทรศัพท์ครับไม่ได้มีเมมครับ อ่าอะ

ตำรวจบอกว่าได้เช็คกล้องวงจรปิดภายในรัศมีหนึ่งกิโลเมตร
มีอยู่จุดหนึ่งที่มีกล้องแต่ว่าเสีย

ส่วนส่วนกล้องที่ดูทางมือถือคือยังไงนะคะคุณพ่อ
อ่าเป็นของอู่ครับผม
แล้ว แล้วยังไงคะคือมันดูไม่ได้เหรอคุณพ่อ
เขาบอกว่ามันเป็นแค่เป็นกล้องที่มาดูผ่านมือถือไปครับ

เพราะฉะนั้นถามในส่วนของกล้องวงจรปิด
ที่ถ้าจะมีคือไกลออกไปประมาณหนึ่งกิโลเนอะทนายรัชพล

ทีนี้นอกเหนือจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณพ่อใน
ในพื้นที่มีพยานเยอะไหมคะว่ามีคนที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
วันเวลาใกล้เคียงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีมีคนมาเป็นพยาน
หรือตำรวจได้ไปสอบคนในพื้นที่บ้างหรือยังคะ
ฮัลโหลครับไม่ค่อยได้ยินเลยครับ

ตำรวจได้ไปสอบคนในพื้นที่จุดเกิดเหตุบ้างไหมคะคุณพ่อ
มีครับผม อ่าไปไปสอบมา
กี่คนคะ ผมน่าจะประมาณสองหรือสามคนเนี่ยครับ

คุณพ่อขอย้อนกลับไปที่จุดเกิดเหตุก่อนนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยถ้าตามตามข่าวเนี่ยเป็นถนนสี่เลน

ทีนี้บ้านคนอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุไหมคุณพ่อ
อ่าใช่ครับผม
คือเป็นบ้านคนตลอดแนวหรือว่าเว้นกันมีช่วงห่างหรือยังไงคะคุณพ่อ
จุดที่เกิดเหตุจะมีร้านขายขาย ของครับผมของชำ

อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
แล้วที่บอกว่ามีมีอู่รถนี่คืออยู่ตรงไหนอะคะ

อยู่เยื้องครับคือเข้าไปในซอยนิดนึงครับ อ่าเอ๊ะ
เดี๋ยวนะคุณพ่อเอางี้ถ้าเอาตรงไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นสถานที่ใดก็แล้วแต่ที่ใกล้จุดเกิดเหตุที่สุดคืออะไรคะ
ฮัลโหลครับก็จะเป็นร้านค้าครับใกล้ที่สุดครับ
คุณพ่อคุณพ่อค่ะถ้าคุณพ่อฟังจากโทรศัพท์เนาะ ค่ะเดี๋ยวงงกัน ครับ
เดี๋ยวมันจะดีเลย์นิดหน่อยนะคะ คือถ้าใกล้จุดเกิดเหตุที่สุดคือ ครับ เป็นร้านค้าครับผม ซึ่งร้านค้าณตอนที่เกิดเหตุเนี่ย ตอนนั้นร้านเขาปิดไปยังคะ
ตอนที่ผมออกมาเนี่ยร้านปิดแล้วครับ เอ่อร้านเขาปิดไปเอ่อเขาได้ยินเสียงตอนเกิดเหตุไหมคะ
ตรงนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่าได้ยินหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นที่ผมออกมามีคนค่อนข้างจะเยอะครับ
ตรงนั้นนะครับ อ่า เอ่อแล้วส่วนอู่เนี่ยนะคะอู่ที่คุณพ่อบอกเนี่ยอยู่ตรงข้ามจุดเกิดเหตุ
เยื้องกันนิดหน่อยแล้วเข้าซอยไปอีกนิดนึงใช่ไหมคะ เอ๊ะแล้วที่บอกว่าเขามีกล้องวงจรปิดมัน ใช่ครับผม
มันส่องมาถึงเหรอถึงถึงแม้มันจะบันทึกไม่ได้เนี่ย ไม่ถึงไม่ถึงถนนครับเขาแค่ส่องเฉพาะหน้าร้านเขาครับ อ่าอ่า
ตำรวจบอกไหมคะว่าสองสามคนที่ตำรวจไปสอบมาเป็นใครบ้างคะคุณพ่อ
ก็มีมีครับผมมีบอกอยู่ครับ ครับ มีบอกอยู่นะอะ ซึ่งเป็นอะไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกคือมีอยู่สองสามคน
ซึ่งสองสามคนนี้เนี่ยมีข้อมูลให้กับตำรวจเยอะไหมคะ
มีครับผม สามารถที่จะสาวไปถึงตัวคนทำเลยไหมคุณพ่อคะ
ผมว่าน่าจะสาวได้นะครับ คือบอกได้ชัดเลยเหรอคะ
อันนี้ต้องอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าทำได้ถึงขนาดไหนนะครับ
เอางี้คุณพ่อคือตอนนี้เนี่ยที่มันไม่คืบหน้าเนี่ยเพราะอะไรที่เราสงสัยอะค่ะ
คือคิดว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอ

แต่เบาะแสมีถูกไหมยามวิการ อ่าอ่า

ไม่รู้ว่าคนร้ายเตรียมการมาดีหรือเปล่าคืออาจจะใส่ถุงมือมาด้วยหรือเปล่าครับ
เอางี้คุณพ่อลองเล่าที่คุยกับตำรวจให้ฟังหน่อยเท่าที่คิดว่าเล่าได้อะค่ะ
ตำรวจคุยกับคุณพ่อว่ายังไงบ้างคะ
ของของโป่งน้ำร้อนหรือว่าที่กองปราบครับ
ของโป่งน้ำร้อนค่ะของโรงพักพื้นที่ค่ะ
ก็เหมือนว่ารู้ตัวครับ

แล้วแล้วยังไงต่อคะเธอรู้ตัวแล้วทำไมยังไม่ได้อะคะ
คือตอนนี้ยัง หลักฐานมันยังไม่เพียงพอไงครับ
คือท่อนเหล็กมันไม่มีลายนิ้วมือ
แล้วที่รู้ตัวคนทำคือรู้จักที่พยานบอกใช่ไหมคะ
ลักษณะของที่สองสองคนแรกที่ถูกตีอะครับ
เขามีบอกลักษณะของคนร้ายไว้ครับ
คืออย่างนี้ที่คุณพ่อเล่าเนี่ยกำลังจะบอกว่า
น่าจะอยู่ใน เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดคืนนั้นหลายเหตุการณ์ใช่ไหมคะ

พ่อไล่เรียงให้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง

แล้ว คนร้ายสามคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ประกบ

พอมาถึงตรงซุ้มประตูก็ทีมน้องสองคนนี้

ก็น้องคนนี้คนหนึ่งวิ่งเข้าป่า
อีกคนนึงวิ่งข้ามมาที่ลงคือข้ามข้ามถนนนะฮะ

มาฝั่งลงก็คือเหมือนคนร้ายวิ่งตามมา

จังหวะนั้นก็คือน้องปอนน่าจะขี่รถผ่านพอดี

ครับก็หนึ่งในคนร้ายเนี่ยมีเหล็กอยู่ก็เลยคว่างเหล็กเข้าหาตัวน้อง
ก็คิดว่าน้องเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า
อืม

ไม่รู้จักน้องไม่รู้จักสองคนนี้อยู่แล้ว

ค่ะ เอ่อ
ตามข่าวเนี่ยมันมีมากันสองคันสำหรับปอนคือตัวของปอนเองมาหนึ่งคันนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนของปอนขับตามมาอีกหนึ่งคันใช่ไหมคะคุณพ่อ

ซึ่งเพื่อนเขาเนี่ยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดถูกไหม

ค่ะคุณพ่อแล้วเพื่อนเขาเห็นไหมคะว่า มอเตอร์ไซค์ที่มาก่อนหน้าเขาเนี่ยกระจัดกระจายไปคือเขาเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
น้องเห็นตอนที่ว่า คนร้ายหนึ่งในสามครับคว่างเหล็กใส่
แล้วน้องก็น้องปอนก็รถล้มเลย

เพื่อนของน้องปอนก็หักหลบก็คือขี่ตามมานะฮะหักหลบแล้วก็ล้ม

ครับก็คือน้องหลบอยู่ อ่าอยู่ตรงนั้นก็คือเหมือนน่าจะกลัวคือคนร้ายเข้ามาทำร้าย ครับ
คือตอนที่เพื่อนหักหลบเนี่ยผู้ชายสามคนนั้นพยายามเข้ามาทำร้ายเพื่อนปอนไหมคะ
ตรงนั้นคือผมไม่เห็นก็ไม่ทราบด้วยว่าเป็นยังไงต่อครับ

ก็เหมือนน้องบอกว่าไม่ได้เข้ามาซ้ำเหมือนว่ามีรถสายตรวจวิ่งผ่านหรือยังไงเนี่ยฮะ
แล้วก็สามคนร้ายนี้รีบขี่รถหนี

เขาคุณพ่อถ้าถ้าจากที่เรื่องเล่านะคะเอาเอาช่วงแรกก่อนที่บอกว่าก่อนหน้าที่ปอนและเพื่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมาเนี่ย
มีเด็กสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา

ซึ่งเด็กสองคนนั้นเป็นเด็กเป็นเยาวชนเหมือนกันไหมคะ
โตกว่าครับผมคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดแล้วก็อีกคนนึงก็จะยี่สิบกว่าครับ อ๋อก็ไล่
ไล่กันนะคุณพ่อไล่กันห่างกันไม่กี่ปีนะคะ
ซึ่งสองคนนั้นมากี่คันคะ
รถคันเดียวครับ
คันเดียวโดยรถเขาเนี่ยเป็นลักษณะรถเสียงดังไหม
รถแบบท่อแรงเสียงแรงเสียงดังไหมคะ
ตรงนี้ผมไม่เห็นรถนะครับเพราะว่า
ตำรวจไม่ได้เอารถมาที่โรงพักด้วยเพราะว่ารถยังอยู่ที่เกิดเหตุในคืนนั้นนะครับ
แล้วเพื่อนปอนบอกไหมคะว่า
น่าจะห่างกันสักกี่นาทีจากจากจุดที่คันแรกมาก่อนแล้วปอนกับเพื่อนถึงตามมาห่างกันสักกี่นาทีพอจะกะ คร่าวๆ ได้ไหมคะ น่าจะไม่เกินห้าหรือ
นาทีครับ

ทั้งสามคนที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย ตามข่าวนะคุณพ่อเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวใส่หมวกไอ้โม่งนะคะ
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคันคือคือที่บอกว่ามอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคันคือเห็นจอดอยู่ข้างทางเป็นรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันสีดำแดงถูกไหมคะ
อันนี้รถรถผมไม่แน่ใจว่ารถสีอะไรนะฮะเพราะว่า ไม่ได้สอบถามครับ ค่ะ
ทีนี้คือรถจอดอยู่ข้างทางหนึ่งคันใช่ไหมคุณพ่อ

ซึ่งคาดว่ารถคันนั้นคือรถของคนก่อเหตุสามคนนั้นใช่ไหมคะ
ครับ อืมเอ่อ
เพื่อนของปอนเนี่ยเห็นว่ามีอาวุธอยู่ในมือคนสามคนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะเท่าที่น้องเขาจำได้ค่ะ
ก็คือมีแท่งเหล็กแท่งเดียวครับคนหนึ่งครับ แต่อีกสองคนคือไม่เห็นครับ อืม คุณพ่อ
ค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวเราจะลองลองสัญญาณโทรศัพท์กันใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามันมีรายละเอียดอีกเยอะทีเดียวนะคะ
รวมถึงว่าถ้ารักษณะจุดเกิดเหตุ มันไม่มีใครจริงๆแต่ถ้าถ้าเล่าได้ขนาดนี้เบื้องต้นก่อนนะคะ
อาจจะตามไม่ยากไม่แน่ใจว่าตำรวจได้เรียกใครมาสอบหรือยังสำหรับผู้ต้องสงสัย
คุณพ่อเดี๋ยวลองแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชม
คะยังอยู่ในคุณพ่อยังอยู่ในสายนะคะ

คุณพ่อเดี๋ยวกลับมาคุยกันแป๊บเดียวมาที่ทนายรัชพลค่ะ

ก็ถ้าตำรวจลงพื้นที่ตั้งแต่แรกนะไปสอบสวนหลายคนนะผมว่าน่าจะตามได้
คือถ้าสมมุติมันมีเรื่องเล่าได้ขนาดนี้นะคะ
ถ้ามีเรื่องเล่าได้ขนาดนี้มันพอจะเหมือนกับทำให้วงมันแคบลงมา

ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาจจะวิธีการทำงานของท่านแล้ว

จะลงไป ค้นบ้านคนต้องสงสัยเจออะไร วันนั้นอยู่ไหน มีใครเป็นพยานบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
คนร้ายก็คนในพื้นที่นั่นแหละไม่งั้นมันจะเป็นใครได้ล่ะมันก็ลูกคนแถวนั้นนั่นแหละครับ
แต่ทีนี้เรียนถามในแง่ของกฎหมายนะคะว่าอย่างที่คุณพ่อน้องปอนบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือว่า
คือการที่จะรู้ตัวเนี่ยครับแล้วการที่จะเอาเขามาเข้าคุกได้เนี่ยมันก็ต้องมีพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้ว่าเขากระทำความผิดจริง

ก็อาจจะต้องไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับไอ้ตรงนี้ใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ก็อาจจะต้องไปหาพยานบุคคลหรือว่าอาจจะให้เขาสารภาพ
อันนี้แล้วแต่วิธีการตำรวจแล้วใช่ไหม

น่าจะอยู่ที่การสอบสวน
ใช่ครับ สอบสวนเป็นหลักใช่ไหมคะ

พยานบุคคลแล้วก็พยานหลายอย่าง
มันยังมีพยานหลายอย่างอยู่ครับ
ซึ่งวันนี้ผมก็ให้ประเด็นทางตำรวจไป

ซึ่งอันนี้กองปราบถือว่ารับทำยังคะ

วันนี้ไปเมื่อเช้าปุ๊บ

โอเคอย่างกล้องวงจรปิดก็มีการตรวจสอบแล้วนะ

น่าจะเอาผิดคนทำได้ไหมคะ?

บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลให้ ครับ

คุณพ่อค่ะ ค่ะคุณพ่อเมื่อสักครู่นี้ที่เล่ามาเนี่ยนะคะคือมีมอเตอร์ไซค์มาก่อนหนึ่งคัน ครับผม
แล้วสามคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็ทำร้ายสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซคันแรกมา
จากนั้นห่างกันประมาณห้าถึงราวสิบนาทีเนี่ยปอนขี่มาคันนึงแล้วเพื่อนปอนขี่ตามกันมาอีกคันนึงเนี่ยนะคะ
เหล็กที่อยู่ในมือของคนก่อเหตุเนี่ยน่าจะไปทำร้ายคันแรกมาก่อนแล้วไหม
น่าจะทำร้ายมาก่อนแล้วครับ เอ๊ะคุณพ่อเรา
เราเราทราบไหมคะว่าสองคนที่มาก่อนปอนเนี่ยเขาถูกทำร้ายบาดเจ็บอะไรยังไงแค่ไหนคะ
เขามาหาน้องปอนที่โรงพยาบาลครับมาเยี่ยมนะฮะคือหลังจากเกิดเหตุประมาณสักสองสามวัน
ก็คนหนึ่งกระดูกขาแตกครับ แล้วอีกคนนึงก็ฟกช้ำตามแขนครับ
เขาโดนท่อนเหล็กท่อนนี้ท่อนนี้ท่อนเดียวเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ

ไม่ใช่ว่าสามคนไปรุมใช้ใช้มือใช้เท้าอีกไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อ่าคุณพ่อคือแท่งเหล็กเนี่ยนะคะขนาดของแท่งเหล็กเนี่ย
คือในข่าวมันคือเป็นแท่งเหล็กคือเหมือนเหมือนท่อเหล็กใช่ไหม
เป็นท่อเหล็ก อ่าเป็นท่อกลวงอะนะ อ่าเป็นท่อเหล็กครับ
ไดครับประมาณหนึ่งนิ้ว ครับหนึ่งนิ้วไม้บรรทัด อ่า
แล้วก็ความยาวอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนอ่าคือเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย
ประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วก็ความยาวเนี่ยประมาณสองไม้บรรทัด ครับผม
ครับใช่ครับ เอ่อเพื่อนของปอนเห็นจังหวะไหมคะ
ว่าตามข่าวเนี่ยบอกว่าคว่างใส่คือเขามันมันเหมือนกับแบบ
พุ่งพุ่งพุ่งแหลนออกไปอะพุ่งเหลาออกไปหรือว่า
หรือว่าเครื่องแบบไหนคุณพ่อพอจะบอกได้ไหมคะ
น่าจะเป็นลักษณะการเครื่องใส่อะฮะ ตั้งใจเครื่องค่ะเชิญเชิญคุณพ่อค่ะ
ครับก็คือลักษณะน่าจะเป็นเครื่องใส่ที่ตัวเลยอะครับ
คาดว่าเล็งที่ตัวใช่ไหมคะ ครับผม แต่ว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าโดนตรงไหนนะฮะ
ก็คือในสภาพของน้องก็คือที่ที่ศีรษะด้านหลังแตกเป็นแผลยาวครับ
อืมซึ่งตรงแผลแตกด้านหลังเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าจากรถล้มหรือว่าจากท่อเหล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าน้องนอนฟุบหน้าอยู่ครับคือใบหน้าด้านที่อยู่กับพื้นก็แตกนะครับ
ค่ะ เพราะ แล้วก็ฟันฟันฟันหลุดหมดเลย อืมคุณพ่ออาการแรกที่เจอปอนเนี่ยคือ
ปอนหมดสติไปตั้งแต่ที่เกิดเหตุแล้วใช่ไหมคะ แล้ว วันแรกเลยเนี่ย ใช่ครับ
ทั่วตัวเขาเป็นอะไรบ้างคะ ตามตัวครับก็มีแขนข้างซ้ายนะฮะหัก
ข้อศอกหลุด อืม ปอดแตกสองข้าง แล้วก็ใบหน้าซีกซ้ายฮะ
แตกยุบลงไปครับ เบ้าตาแตก ไปกดเส้นประสาทของดวงตาครับ ค่ะ
ค่ะ คิ้วซ้ายแตกแล้วก็ปากฉีกลิ้นฉีกอืม
แล้วก็ศีรษะด้านหลังนะครับแตกยาวครับ ค่ะคุณพ่อตั้งแต่ตอนแรกที่ปอนเจอเหตุนี้เนี่ย
เขาก็กลายเป็นเจ้าชายนิทราตั้งแต่นั้นเลยเหรอคะ

คุณพ่อขออนุญาตถามนะคะขออนุญาตถามเรื่องที่มันก็เสียใจแน่นะคะ
คือคุณหมอประเมินตั้งแต่ตอนแรกไหมว่าปอยไม่น่าจะกลับมาเหมือนเดิมตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ
ก็น้องสามารถไปได้ตลอดเวลาครับตั้งแต่ตั้งแต่วันวันนั้นเลยครับ
อาทิตย์เนี่ยคือน้องไปได้ตลอด น้องอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจครับ
จ๋าคืออย่างนี้นะคะปอนเนี่ยตามประวัติแล้วเป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วยใช่ไหม
ไปเรียนอยู่โรงเรียนกีฬาสุพรรณครับเป็นนักเบสบอล ครับมหนึ่งถึงมสาม อ่า

แล้วก็เพิ่งย้ายกลับมาเรียนอยู่ที่โรงเรียนที่นี่ครับม สี่ครับ
เพิ่งย้ายกลับมาจันทบุรีย้ายมายังไม่ถึงปีใช่ไหมคะ

มีอยู่สองเรื่องเรื่องแรกคือรถเขาเนี่ยเป็นรถแต่งท่อเสียงดัง
ขับบิดขับเร่งขับเสียงดังมาจริงไหมคุณพ่อ
ตามที่ฟังน้องแชมป์ไม่ได้บิดมาเร็วครับเพราะเขาขี่มาตามกันมาเรื่อยครับ

เสียงรถลูกเราเนี่ยท่อเสียงดังมากไหมคะพ่อ
วัยรุ่นทั่วไปครับจะแต่งท่อแต่ของน้องจะไม่ดังมากเพราะว่า รถน้องจะต้องวิ่งผ่านโรงพักทุกวันนะฮะเพื่อไปโรงเรียน

ถ้าท่านดังก็คือจะได้โดนจับตั้งแต่แรกแล้วครับ
คือแล้วก็มาไม่น่าจะเร็วด้วยใช่ไหมคะ

สองคือว่าเขาเพิ่งย้ายมาเอาล่ะแม้จะเวลาสั้นเนี่ยแต่พ่อแน่ใจว่าไม่น่าจะมีเรื่องบาดหมางกับใครแน่

อยมีอะไรเล่าให้พ่อกับแม่ฟังตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขากลับมาจากโรงเรียนเขาจะมาพูดคุยทุกวัน ว่าเขามีปัญหาอะไรบ้างแต่ละวันนะฮะ

คุณพ่อ น้องสองคนที่โดนทำร้ายคันแรกก่อนที่จะมาเป็นน้องปอนเนี่ยนะคะ
น้องสองคนนั้นตอนมาเยี่ยมได้คุยไหมว่าเขามีคู่อลิไหมมีบาดหมางกับกลุ่มไหนกับใครบ้างไหมคะ
เขามาเล่าให้ฟังว่าเขาจะเข้าไปบ้านแฟนเขาใน คลองตะคงคือเลยเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ

ก็คือเขาขี่รถมาตามที่เขาเล่าให้ผมฟัง

ผมขี่รถมาแล้วก็สองคนนี้ไอ้สามคนนี้ขี่รถมาประกบเขาคิดว่าจะชะลอให้แซง
พอแซงปุ๊บเขาก็จอดรถแล้วก็ตีเลยครับก็คือไม่รู้ไม่รู้จัก

คุณพ่อน้องสองคนนี้นี่เขาเขาแจ้งความไว้ด้วยใช่ไหมคะที่เดียวกัน

ซึ่งของเขาก็ไม่คืบถูกไหมเพราะคือคนเดียวกัน

คุณพ่อ ตำรวจบอกไหมคะว่าเอาล่ะถึงแม้ว่าตรวจท่อนเหล็กแล้วเนี่ยนะคะมันไม่เจอลายนิ้วมือมันไม่เจอ ดี เอ็น เอ เนี่ย
คือตำรวจบอกไหมว่าตำรวจได้เรียกใครมาสอบอย่างแบบอย่างหนักอย่างเข้มงวดแล้ว คือตำรวจได้เล่าให้ฟังบ้างไหมคะ
ไม่ครับ ก็คือหลังจากที่เกิดเหตุอะจะมีเรียกผู้ต้องสงสัยมาแค่สี่คนแล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ทราบครับ เขาไม่มีแจ้งมาให้ผมได้รับรู้ครับอ่า
ผู้ต้องสงสัยสี่คนเป็นคนในพื้นที่ไหมคะ

อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุไหมคะ

ตำรวจบอกไหมว่าสี่คนนี้เนี่ยอยู่ในสี่คนนี้แหละตำรวจบอกเลยไหม

อันนี้อันนี้ไม่ถามคุณพ่อดีกว่ามาถามทนาย ครับ
คือตำรวจเขาไม่ต้องบอกเราทุกเรื่องเหรอคะ ครับ
อย่าง คุณพ่ออย่างนี้เขาไปถามคือลูกเขาลูกเขาไม่ไหวแล้วอะแล้ว คดีมัน นิ่งอะใช่ครับบอกครับ
บอกไม่ได้ทุกเรื่องครับเพราะว่าบางส่วนเนี่ยถ้าบอกคุณพ่อไปเดี๋ยวคุณพ่อไปเล่าต่อมันก็เป็นผลเสียกับคดี
เป็นผลเสียกับคดีของเราเองซึ่งไม่ไม่ไม่ไม่เป็นประโยชน์นะครับ
แต่แต่ถ้านั่นหมายความว่าคือไม่บอก เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคดีแต่ คดีมันต้องเดินสิครับ ใช่ครับ

ก็มันหยุดแค่นั้นไงฮะสอบแล้วสอบแล้วไม่ไม่ไม่ไม่ไม่เกิดผล

เอาอย่างนี้นะคะที่ฉันถามอย่างที่สงสัยทนายบอกได้แค่ไหนแล้วแต่คือจริงรู้แล้วใช่ไหม

คือแน่ใจแล้วด้วยว่าคือใครใช่ไหม
ค่อนข้างแน่ใจแต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถฟันทงได้ว่าเป็นเขาจริงๆครับ

แต่สิ่งที่ยากตอนนี้คือว่าทางเจ้าที่เนี่ยหาหลักฐานอื่นเพื่อมัดไม่ได้

เอาแล้วแน่ใจได้ไงว่าเป็นเขาอะ
ถ้าสมมุติถ้าสมมุติว่าเจ้าที่ไม่มีหลักฐานอื่นถูกไหมคะ
คืออย่างนี้ครับในทางในทางทฤษฎีอาชญาวิทยาเขาจะบอกว่าไม่มีอาชญากรรมใดที่จะไม่ทิ้งร่องรอยไว้นะครับ
ยังไงมันก็ต้องมีร่องรอยอยู่นะครับ
แต่ทีนี้มันก็ต้องหาครับ
เดี๋ยวนะเหตุมันเกิดตั้งแต่มกราคมกลางเดือนนะคะ

ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช่ครับเดี๋ยวมันจะเป็นมันจะไม่
อย่างนี้ครับมันก็จะไม่ดีกับทางคดี
คุณพ่อคะเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวถ้ารายการลองติดต่อทางภูมิกับของสพโป่งน้ำร้อนได้เนี่ย
ขออนุญาตวางสายคุณพ่อเลยแล้วจะถามอย่างอื่นจากตำรวจให้คุณพ่อแทนนะคะ
แต่ถ้าเรายังติดต่อไม่ได้เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับคุณพ่ออีกในช่วงถัดไป
คุณพ่อถือสายก่อนนะคะ สักครู่ค่ะ ครับได้ครับ คุณผู้ชมคะเบื้องต้นตอนนี้ทางทีมงานยังไม่สามารถที่จะติดต่อทางผู้กำกับของสภ.โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีได้นะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นที่ได้ขอข้อมูลจากท่านนะคะ
ก็บอกว่า เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมฉันเล่าให้ฟังตอนหลังดีกว่า ยัง
ยังอยากจะได้สายอยู่อยากจะถามเองว่าอย่างนี้ใช่ไหมนะคะ
ฉันขอกลับมาคุณรัชพลก่อนที่จะไปคุยกับคุณพ่อ
คือจริงจนถึงนะตอนนี้เนี่ยไม่เคยเป็นตำรวจ
แต่เข้าใจว่าความยากมันมีอยู่เมื่อต้องเขียนสำนวนใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่อยู่ดีคุณจะกล่าวหาใครก็ได้
แต่ถ้าสมมุติมันมันแคบลงมาได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย

เขาใช่หรือไม่ใช่น้ำหนักมันมันมากหรือมันน้อยเนี่ย

มันก็ยากนะครับจริงแล้วมันถือว่ายากครับ

ผมว่ายังครับถ้าตอนแรกนะเข้าไปลุยลุยนะครับ

พยานหลักฐานอย่างอย่างเช่นกล้องวงจรปิดเนี่ย
ถ้ามันมีมันก็คงหายไปแล้ว
หรือว่า หรือว่าพวกข้อมูลต่างเนี่ย มันก็อาจจะหายไปแล้ว
คือเรามาคุยกันปลายเดือนเมษายน

คุณพ่อคะหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยค่ะคุณ
พ่อ

คุณพ่อได้ไปไปสอบหาไปสืบหาข้อมูลเองโดยตัวเองบ้างหรือเปล่าคะ
ก็พยายามนะครับที่ว่าจะไปจอดรถตรงที่เกิดเหตุ

แต่คือไม่ไม่ให้ความร่วมมือครับก็คือเขาเฉยครับ
ก็อาจจะเข้าใจนะอาจจะอาจจะอาจจะกลัวนะ
คุณพ่อคะเพื่อนของปอนเนี่ยที่มาด้วยกันวันนั้นเนี่ยนะคะ
มีใคร มาข่มขู่หรือพยายามจะติดต่อเพื่อนของปอนคนนี้ไหมคะ
อ่าตอนนี้คือน้องกลัวครับ อืมคุณ
เพราะว่าตั้งแต่ออกสื่อไปน้องกลัวครับ เข้าใจ

คุณพ่อค่ะเดี๋ยวเราขอตัดมาอีกสายหนึ่งคุยกับทางพันธุ์ตำรวจเอกประเสริฐสุขเฮงสุวรรณนะคะ
ค่ะท่านค่ะความคืบหน้าของคดีนี้เนี่ย
จนถึงตอนนี้เนี่ยอยู่แค่ไหนแล้วคะ
คือจะขอนำเรียนต่อสื่อมวลชนนะครับว่า
ในกรณีที่มี เกิดเหตุเกิดขึ้นนะครับ
ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยโดยทีมงานสืบสวนแล้วก็ทางตำรวจของสภ.โป่งน้ำร้อน
ได้จัดกำลังลงไปดูเช็ควงข้อมูลจากกล้องวงจรปิด
นะครับแล้วหาพยานหลักฐานนะครับหา แนวร่วมจาก จากชาวบ้านนะครับ
ในกรณีที่จะเอาตัวเอาข้อมูลเอาพยายามหาหลักฐานเพื่อที่จะนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ให้ได้
แต่ในส่วนนี้เนี่ยมีกลุ่มผู้ต้องสงสัยสามคนนะฮะโดยประมาณสามคน
พร้อมส่งไปส่งไปตรวจพิสูจน์ที่กองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ

ทำร้าย ผู้ ผู้ผู้ตายนะครับ แต่ปรากฏว่าได้รับการยืนยัน
ความเป็นไปได้ที่ว่า ผู้ต้องหาเนี่ยผู้ต้องสงสัยเนี่ยจะมีการเตรียมการไว้ก่อน
ก็คือได้ การมีการสอบพยานนะครับว่าผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนเนี่ยสวมไอ้โม่งทั้งสามคน
นะครับแล้วก็ในการจับเหล็กเนี่ยก็คือเขาจะไม่ใช้มือสัมผัสกับเหล็กโดยตรง
ส่วนของเราในส่วนของเราตอนนี้ผมก็พยายาม ไม่ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ค่ะ นะครับก็ให้ชุดสืบสวนเนี่ย ลง ลง หาข้อมูลหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อที่จะ นำตัวผู้ ผู้
ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาเนี่ยมาดำเนินคดีให้จงได้
ผู้กำกับค่ะตอนนี้เนี่ยหลักฐานในคดีเนี่ยมีแค่ท่อนเหล็กเท่านั้นท่อนเดียวใช่ไหมคะ
ท่อนเหล็กแล้วก็พยานประจักษ์พยานหรือพยานบุคคลเนี่ยได้มีการเชิญตัว ผู้เห็น
เขาชี้ตัวเขาไม่ยืนยันนะครับ
เพราะว่าตอนก่อเหตุเนี่ยทั้งทั้งสามคนที่เป็นผู้ทั้งสามคนที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย

เพราะฉะนั้นถูกแล้วว่าพยานต้องไม่ชี้เพราะว่าถ้าเขาชี้เนี่ยน่าสงสัยมากถูกไหมคะ

ท่านค่ะทีนี้คนที่ต้องสงสัยตกลงมีอยู่ราวสามคนใช่ไหมคะภูมิกับ
ว่าตอนนี้หลบหนีอยู่ ผมก็พยายามจะ ติดตามเอาตัวมาเค้นให้ ให้ได้ว่า ข้อมูลอะไร
แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นในการดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยจะต้องประกอบด้วยวัตถุพยาน

ค่ะทีนี้ ถ้าไม่มีข้อมูลถ้าไม่มีหลักฐานประจักษ์พยานอะไรต่างเนี่ย
เราก็จะไม่สามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้
เข้าใจค่ะท่านเรียนถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
คนที่ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคือสามคนที่พาตัวไปให้เพื่อนของปอนชี้ตัวถูกไหมคะ

เป็นสามคนนี้ที่ตอนนี้หลบหนีอยู่ถูกไหมคะ
ในนั้นคือหลบหนีอยู่นะครับแต่ว่าทั้งสามคนนี้ก็ตอนนี้กำลังกำลังตามหาตัวอยู่
ซึ่งตอนตอนที่พามาแล้วสอบ
ก็มีมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย

ท่านค่ะแล้วตอนที่พามาสอบเนี่ยสอบสอบกันหลายรอบไหมคะ
สอบกันหลายรอบไหมก็คือในส่วนนี้เนี่ยอ่า
ที่ทราบเบื้องต้นเนี่ยคือพามาสอบ พยาน
พยานให้มาสอบพยานเนี่ยตอนนี้สามรอบที่สามแล้วครับ
ก็คือเขาก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่า
ว่าคนคนนี้เป็นที่เคยที่เจอในที่เกิดเหตุ
ค่ะทั้งทั้งสามคนตอนที่มามาให้การกับตำรวจเนี่ยนะคะ
ทั้งสามคนปฏิเสธหมดจดเลยหรือว่าก้ำกึ่งคะ
เขาเขาปฏิเสธเขาเขาปฏิเสธแน่นอนเพราะว่าไม่มีหลักฐาน
แต่ว่าที่สำคัญหรือว่าข้อมูลอะไรต่าง
ข้อมูลท้องถิ่นที่ผมมีอยู่ว่า
กลุ่มตัวโจกทั้งหมดทั้งสามคนเนี่ย
ตรงบริเวณ ตรงบริเวณพื้นที่ตรงดังกล่าวเนี่ยก็
คือกลุ่มพวกนี้ จะเป็นจะเป็นนักเลงหัวไม้อยู่ นะครับ
คือสามคนชาวบ้านก็รู้นะครับบ้านก็รู้
ท่านท่านค่ะตรงตรงนั้นที่บอกว่าเป็นอย่างนี้ถ้าใช้คำท่านคือ
ถ้าเป็นนักเลงอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ยคือมีแค่สามหรือมีบวกบวก

เพราะว่าในกลุ่มนี้ผมจะมีประวัติอยู่ทำทะเบียนประวัติอยู่
ท่านคะที่ได้ตัวสามคนนี้มาแล้วสอบตอนนั้นเนี่ย
ตั้งแต่เดือนมกราคมเลยไหมคะภูมิกับ
ทันทีเลยหลังจากที่เกิดเหตุปุ๊บผมให้ให้ลูกน้องให้ทีมงานลงไป
ทำยังไงก็ได้เอาตัวผู้กระทำผิด
มาลงโทษให้ได้ผมไม่ยอม
เข้าใจภูมิกับขาตอนนั้นที่เรียกเขามาสอบเนี่ยได้
ได้ไปที่บ้านของแต่ละคนไปดูเสื้อผ้า
มีอะไรอยู่ที่บ้านมีเสื้อผ้ามีไอ้โม่งมีแขนยาวขายาว

เจอไหมคะ
ไม่สามารถที่จะพบหลักฐานอะไรพวกนี้ได้
เพราะว่าคือการที่เขาปฏิบัติ กระทำการเช่นนี้
แม้กระทั่งในเรื่องของการปิดบังใบหน้า เขา
ก็มีการดำเนินการนะครับ
มีการดำเนินการแล้วก็มีการ
ไม่สัมผัสเหล็กโดยตรงโดยที่มีการมีอะไรห่อหุ้มมือ
เพื่อที่ไม่ให้ติดลายนิ้วมือแล้วก็ติดดีเอนเอนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นการยากมากที่ที่ทางเจ้าที่ตำรวจ
จะต้องทำงานเพื่อที่จะ
เอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้แต่ว่าทางตำรวจก็ไม่ไม่ได้ปล่อยปะละเลย
เข้าใจค่ะภูมิกับค่ะขอคำถามสุดท้าย
เอาอย่างนี้คือเท่าที่ฟังมาเนี่ยนะคะ
คือวงมันแคบมากแล้วนะคะเพียงแต่ว่าหาหลักฐาน
เพื่อที่จะมัดเขาแล้วก็เขียนสำนวนให้แน่นเท่านั้นเอง
พอเราคุยกันมาจนถึงตอนนี้เรียนถามแบบตรงไปตรงมา
คือเท่ากับว่าต่อให้ตอนนี้รู้ว่าเป็นใคร
ก็จับไม่ได้ถูกไหมคะคือทำสำนวนต่อไม่ได้ใช่ไหมคะ ครับ
คือคือทางเราเนี่ยได้ส่ง
ส่ง ดี เอ็น เอ ทั้งสามคนแล้วก็พร้อมเหล็กเนี่ยส่งไปผมเข้าใจว่าโอ๊ยเดี๋ยวกลับมาก็ออกหมายจับได้ผมก็สบายใจ
ผมทำงานมาทั้งหมดผมเหนื่อยมาก

ภูมิกับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติ เรียนถามแทนญาตินะคะ
คือให้ทำใจเถอะคงจับไม่ได้หรอกอย่างนี้ป่ะคะ
แต่ถามว่าคือถามว่าผมก็ต้องพยายามให้เต็มที่
แต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะจับได้ก็ต่อเมื่อ
จะต้องมีประจักษ์พยานแล้วก็พยานบุคคล
ที่สามารถจะชี้ชี้ให้ได้ว่าคนดังกล่าวเป็นผู้กระทำความผิด
เห็นในที่เกิดเหตุ ค่ะ นะครับ ครับผม
ภูมิกับค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตามคดีนี้กันต่อ
แต่ว่าเข้าใจลักษณะแล้วก็สภาพปัญหาที่ทางตำรวจเจอนะคะ
เดี๋ยวแล้วก็บางอย่างเราก็ไม่ควรจะคุยกันผ่านสื่อด้วยนะคะ
ยังไงขอบคุณผู้กำกับนะตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะท่าน
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะครับครับขอบคุณ
ขออนุญาตสวัสดีคุณพ่อของน้องปอนผ่านทางรายการนะคะ